ทีนี้ชาวเชียงใหม่หรือว่าชาวเหนือก็ได้

เขาเปิดร้านขายข้าวไข่เจียว

ภรรยาป่วยเป็นมะเร็งต้องตัดลิ้น

ลูกชายป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
นี่ค่ะ ขายข้าวไข่เจียว เยียวยาชีวิต

ใช่คนแห่อุดหนุนเต็มเลยนะคะปักหมุดให้ก่อนเลยค่ะ
ตรงนี้ก็คือริมถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ดค่ะ
เข้าตัวเมืองนะคะใกล้สี่แยก เออ
สารเด็กเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศค่ำเมื่อวานนี้นี่ดูสิคะ

เราลงพื้นที่ไปเจอฝ่ายผู้ชายก่อนเลยนะคะ

นี่เขามากันทั้งครอบครัวเลยนะ
ตั้งโต๊ะขายข้าวไข่เจียวเนี่ยนะคะ ลูกสาววัยหกขวบกับลูกชายวัยสิบเอ็ดขวบทั้งหมดต่างนำอุปกรณ์เนี่ยมาเห็นไหมมาวางตั้งร้านแล้วนะคะขาย
ริมทางแบบนี้ฝ่ายสามีก็คือคุณวราวุฒิเนี่ยบอกว่ามีอาชีพเป็นรายเดอร์ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยรับส่งอา
ส่วนภรรยาป่วยเป็นโรคมะเร็ง
เป็นโรคมะเร็งในช่องปาก

ก็เลยทำให้ภรรยาพูดไม่ค่อยชัด

ภรรยาไม่อยากจะเป็นภาระก็เลยขอ

บอกว่าพามาตั้งร้านขายไข่เจียวหน่อย

ผ่านสื่อออนไลน์แต่ลูกค้ามีไม่มาก

มะเร็งแล้วลูกชายลูกชาย
อายุสิบเอ็ดขวบก็ป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะที่สี่ด้วยนะคะ
โอ้โหสงสารจังครอบครัวนี้
ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยน้องรักษาตัวมาประมาณหนึ่งปีแล้วนะคะ
แล้วก็เพิ่งทำเคมีบำบัดหรือว่าคีโมได้ประมาณสองเดือน
ตอนนี้เขาต้องรับภาระหนักมาก
ทั้งเรื่องหนี้สินการดูแลครอบครัวการรักษาโรคทั้งของภรรยาแล้วก็ลูกชายด้วยนะคะ
ลำพังเพียงอาชีพรายเดอร์ก็ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายหรอกค่ะ
ก็เลยต้องมาขายข้าวไข่เจียวริมทางแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมฟังแล้วเนี่ยอยากรู้เวลาเขาขายไหมคะ
เปิดขายตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสองนะคะขายราคาห่อละสามสิบห้าบาทนะคะ
ลูกค้าคนหนึ่งพี่เสื้อเขียวบอกว่าเห็นเรื่องราวแชร์ต่อกันในโลกออนไลน์
ก็รู้สึกเห็นใจแล้วก็อยากมาอุดหนุนตั้งใจมารอ
แต่ว่ารอตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดมาอยากจะให้กำลังใจครอบครัวนี้นะคะ
เพราะมันถูกแชร์ต่อแบบนี้พลังโซเชียลเนาะ
คนก็ไปช่วยกันอุดหนุนนะคะคนไทยใจดี เออเนี่ย
แชร์ไปแป๊บเดียวเมื่อกี้คนมาต่อคิวยาวเลย
ใช่ ปักหมุด ค่ะ ชี้พิกัดอีกทีไหม ริม ถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ดเออ ดีดี
ขาเข้าเมืองใกล้สี่แยกสารเด็กนะครับที่เชียงใหม่นะ ค่ะ
โอ้โหนี่ได้กินข้าวไข่เจียวอร่อยนะ
ใช่นะ ใส่ซอสมะเขือเทศไปนะ หิวเลยอะ
แล้วมันได้พลังในการต่อสู้กับชีวิตต่อไปด้วยนะฮะ